มากันดูกันอีกที่หนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เรื่องของการเปิดหมวกเล่นดนตรีปกติแล้วนะคะ
ใครร้องเพราะเล่นดีหรือว่ามีมุกตลก
ก็จะได้รับการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว
แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้ค่ะดีกว่านั้นร้องเพลงเพราะ
แล้วยังนำเงินที่ได้จากการเปิดหมวกเนี่ย
ไปช่วยให้กับมูลนิธิหาเด็กหายด้วยค่ะ
เล่าถึงคุณป๋องหรือว่านายถนนธนกรประพา
เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุนทรัพย์ส่วนหนึ่งนะคะ
สำหรับการจัดทำประกาศตามหาเด็กหาย
คุณป๋องโทรติดต่อมาที่มูลนิธิแนะนำตัวว่า
ทำงานในบริษัทด้านสื่อโฆษณา
อยากจะช่วยลงประกาศภาพเด็กหาย
ล่าสุดนะคะก็จะระดมทุนติดประกาศรอบคันรถเมย์
คุณป๋องก็เลยจัดการประสานบริษัทรวมทั้งหาสติ๊กเกอร์ที่ต้นทุนถูกที่สุดให้
ส่วนพื้นที่รอบรถเมย์คุณป๋องประสานขอให้ได้ใช้พื้นที่ฟรีเลยนะคะ
คุณป๋องรู้ว่าพวกเรานั้นมีเงินไม่พอค่าสติ๊กเกอร์
ก็ได้ออกตระเวนเล่นดนตรีเปิดหมวกเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ระดมทุนมาอีกส่วนหนึ่ง

และก็ยังช่วยแบ่งปันรายได้

ที่เกี่ยวกับเด็กพิการอื่นอีกด้วย

ชาวเน็ตชื่นชมนี่แหละซุปเปอร์ฮีโร่

สำหรับคุณป๋องทะนนนะคะ
ทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปพูดคุย
ไปสอบถามถึงแรงบันดาลใจในการทำความดีครั้งนี้นะคะ
คุณป๋องก็บอกว่าปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการ
ด้านการตลาดของบริษัทรับจ้างผลิตสื่อโฆษณา ครับ
ปีก่อนค่ะได้ไปเดินเล่นที่สวนจตุจักร
แล้วก็พบเจอเด็กคนหนึ่งยืนร้องไห้
สอบถามป้าแถวนั้นเขาบอกว่าเด็กเป็นออทิสติก
ร้องไห้เป็นปกติไม่ต้องสนใจ

รู้สึกค้างคาใจว่าเด็กคนนั้นหลงทางหรือเปล่า

ใช่หรือว่าอาจมีใครตามหาอยู่ก็ได้
นั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้รู้สึกว่า
อยากจะช่วยตามหาเด็กหายคนอื่น
เพราะว่ามีปัญหาเด็กหายเยอะเหมือนกันในประเทศไทยนะคะ
คุณป๋องหรือว่าคุณถนนก็บอกด้วยว่า
ความรู้สึกอยากช่วยสังคมควรจะเป็นหน้าที่พื้นฐานของทุกคน
ถ้าทุกคนคิดแบบนี้สังคมจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการร่วมบริจาค
โครงการช่วยตามหาเด็กหายของมูลนิธิกระจกเงา
คลิกเข้าไปดูได้นะคะสำหรับรายละเอียด
ถือว่าเป็นเว็บไซต์ทำความดีเลยนะครับ
เรื่องราวความดีมีเยอะเลยที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน